ท่านผู้ชมครับที่นครราชศรีมานะครับผู้ชายคนหนึ่งก็นั่งดื่มเหล้าขาวอยู่กับเพื่อนนะฮะ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องนะครับสุดท้ายเขาถูกทำร้ายจนเสียชีวิตถูกแทงจนเสียชีวิตนะฮะ
แต่ผู้ตายนี่เขาเป็นผู้ชายที่มีลักษณะอาการพิการคือมือหงิกทั้งสองข้าง
อำเภอปักทงชัยจังหวัดนครราชศรีมานะครับ ลักษณะเป็นบ้านไม้ยกสูงนะฮะ
มีหลังคามุงสังกษีนะครับ ผู้ตายก็คือนายบุญชูผลสำโรง
อายุหกสิบสามปีปกติอาศัยอยู่เพียงลำพังในบ้านหลังนี้นะครับ
นี่ฮะชาวบ้านที่รู้ข่าวก็มาดูกันเยอะเลยนะฮะ
ตอนที่สพปักทงชัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
กู้ชีพก็มานะครับสภาพศพของนายบุญชูนะครับ
แขนแล้วก็ขาข้างขวาของเขาเนี่ยทับเหล็กคล้ายจอบอยู่นะฮะ
ยาวสักร้อยยี่สิบเซนติเมตรส่วนทางฝั่งด้านซ้ายนะฮะ
มีมีดนะครับ มีลักษณะมีดที่เป็นมีดทำอาหารนะฮะ
ด้ามสีน้ำเงินตกอยู่นะครับมีดยาวสักสี่นิ้วนะครับ
อันนี้ก็เป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับส่วนนายบุญชูเนี่ย
ลักษณะของสภาพศพก็คือราวนมด้านซ้ายมีลักษณะถูกแทงด้วยของมีคมนะฮะ
คนที่ก่อเหตุเนี่ยไล่ตรวจสอบไปไล่ตรวจสอบมานะครับคือในอาจนามสกุลโพชัยอายุห้าสิบสองปี
นี่ฮะเสื้อลายทหารเนี่ยฮะที่เจ้าหน้าที่คุมตัวไว้นะครับ
หลังเกิดเหตุเนี่ยไปหลบอยู่ที่บ้านพักอยู่ห่างจากบ้านของผู้ตายสักสองร้อยเมตร
ชุดสืบสวนสพปักทงชัยก็ไปจับกลุ่มตัวมาได้ตอนไปควบคุมตัวนี่นอนหลับนะฮะ
หลับด้วยความเมาอยู่ที่บ้านแต่ที่ศีรษะเนี่ยมีบาดแผล
นี่เจ้าหน้าที่พาไปทำแผลมาแล้วนะแล้วก็คุมตัวมาที่ที่เกิดเหตุนะครับ
แต่ว่าเขาแบบโอ้โหให้การแบบวกวกวนวนเมาฮะค่ะอ่า
ให้การวกไปวนมานะครับแต่ก็สารภาพนะครับประมาณว่า
ช่วงสายวันนี้มาดื่มเหล้าขาวกับนายบุญชูนะแล้วก็มีปากเสียงกัน
ก่อนจะชกต่อยกัน แล้วเขาอ้างว่านายบุญชูเนี่ย
ไปเอาเหล็กมาตีหัวเขาก่อนเขาก็เลยหยิบมีดนะฮะ
แทงสวนออกไปนะพอแทงเสร็จปุ๊บเขาก็หนีกลับไปที่บ้าน
แล้วก็หลับไปด้วยความเมาไม่รู้ว่านายบุญชูเสียชีวิต
จากนั้นก็นี่แหละตำรวจเข้ามาที่บ้านแล้วก็ควบคุมตัวเข้ามานะฮะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้สั่งเมากว่านี้ก่อน
เดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดอีกทีนึงนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ในพื้นที่นะครับที่มาดูเหตุการณ์เนี่ย
บอกว่าทั้งสองคนเนี่ยเขาเป็นคอเล่ากันนะฮะ
นั่งดื่มเหล้าขาวด้วยกันเป็นประจำนายบุญชูอยู่คนเดียวนะ
มีลูกทำงานอยู่กรุงเทพไม่ได้ทำงานอะไรนายบุญชูเนี่ย
เขาจะใช้เงินก็คือเบี้ยคนพิการและเบี้ยคนชะลานะฮะ
หรือไม่ก็อาหารที่เพื่อนบ้านแบ่งปันมาให้ลูกส่งมาให้
แต่เวลาเมาเนี่ยก็ชอบมีปากเสียงกับนี่แหละ
เพื่อนรุ่นน้องเนี่ยที่ชื่อนายอาจเนี่ยที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน
คราวนี้ก็คงจะทะเลาะกันหนักไปหน่อยนะฮะ
ถึงขั้นลงไม้ลงมือก็แทงกันเสียชีวิตเลย